สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบเรด้าฝนในระยะนี้นะคะ
ฝนเนี่ยเน้นตกหนักในสามภูมิภาคค่ะนั่นก็คือภาคอีสานนะคะ
ภาคตะวันออกซึ่งถือเป็นด้านรับลมนะคะลมพัดเข้าไปแบบนี้
แล้วก็ภาคใต้ค่ะโดยพบฝนตกร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะคะเพราะว่ามีฝนตกไล่เลี่ยกันค่ะ
ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อุณหภูมิไม่ร้อนมากค่ะสูงสุดสามสิบเจ็ดองศา
โดยฝนจะเน้นตกหนักในช่วงเย็นถึงเช้านะคะและอาจจะมีฝนตกแช่นานบริเวณป่าเขาค่ะ
ประชาชนที่อาศัยตามลำทานหรือชายเขานะคะต้องระวังน้ำท่วมฉับพลัน
และน้ำป่าไหลหลากออกไปด้วยค่ะขณะที่ภาคตะวันออกฝนค่อนข้างเยอะค่ะ
เยอะเป็นพิเศษค่ะถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เพราะเป็นพื้นที่ติดทะเลอย่างที่บอกไปนะคะ
ขณะที่ภาคใต้สองฝั่งค่ะฝั่งอ่าวไทยไม่ค่อยน่าห่วงค่ะในระยะนี้
จุดใดที่มีลมทะเลนะคะคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ฝนสลับแดดสายร้อนหลังบ่ายข้ามฝนเทหนักนะคะ
ต้องระวังเรื่องน้ำรอการระบายเอาไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ในระยะนี้นะคะหลายประเทศยังพบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ที่ออสเตรเลียก็เช่นกันไปไหนมาไหนก็ลำบากค่ะคุณผู้ชม
ประชาชนก็เลยหันมาปลูกผักสวนครัวกินเองที่บ้านแบบนี้นะคะ
นอกจากจะมีผักออร์แกนิกกรอบๆไว้ทานแล้วยังถือเป็นการใช้เวลาร่วมกับสมาชิกในครอบครัวด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ